แบบนี้นะคะว่ายุคนี้นะน้อยมากเลยนะคะ

ที่บ้าน จะส่งไปที่บริษัทเพราะอะไรรู้ไหมคะ รักใครก็ต้องจัดเต็มจัดใหญ่เรียกว่าสายเปย์เรียกว่าพี่เลยล่ะค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
โอ้โห ของที่เขาให้มีทั้งทองมีทั้งแบรนด์ เนมช่อ ดอกไม้พวงมาลัยเงินสดแบบนี้ล่ะค่ะ โอ้ โห พูดแบบนี้จัดไปเลยค่ะศิล โอ้โหธนบัตรหรือเปล่าพี่แจ๊ คมันคืออะไร โอ้ โห
น้องกั๊บคณาวุฒินั่นเองค่ะหนุ่มคนนี้นะคะโด่งดังมาจากเส้นทางของซีรีส์วายนั่นเองค่ะ
ทำให้มีแฟนคลับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศแม่จีนเขาปังมากนะเธอ

ย้อนกลับไปเมื่อวันคล้ายวันเกิดหนุ่มกรัฟนะคะ

ตัวก็ได้ฉลองวันเกิดครบรอบ ยี่สิบสี่ ปี

สีแดงนั้นสีม่วงนั้นสีเทานั้น

แล้วนี่นะคะก็คือเป็นมาลัยน้ำใจค่ะ
ที่แฟนคลับจัดให้จากการจัดคอนเสิร์ตออนไลน์นะคะ
ที่มีแฟนคลับกว่าเก้าสิบประเทศร่วมเข้าชม
ซึ่งความปังก็อยู่ที่ของขวัญที่เห็นนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีทั้งแบรนด์เนมทองคำนะคะ
แล้วก็ที่ตื่นอกตื่นใจที่สุดเลยก็คือ
เหล่าช่อดอกไม้ที่ทำจากเงินสดนี่แหละค่ะ

ดูจากภาพก็รวมรวมแล้วดิฉันก็โอ้โห

จากที่สืบมาให้แล้วนะคะนับให้แล้วค่ะ

ของขวัญวันเกิดน้องกั๊บรวมทั้งหมดสิบล้านบาท

โอ้โหเรียกว่าทำบุญด้วยอะไรมานะน้องกราฟ

รอติดตามละครกับพี่เจนนี่แล้วกันเนาะ

จากสายวายคุณผู้ชมเปลี่ยนมาเป็นสายลูกทุ่งหมอลำกันหน่อยจ้า
สายนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องแฟนคลับสายเปย์ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเหล่าแม่ยกเนี่ยรอคล้องพวงมาลัยกันหน้าเวที
ก็ท่วมหัวท่วมตัวกันหมดแล้วคุณค่ะ
หนุ่มน้อยที่มาแรงแซงโค้งอย่างที่พี่แจ๊คบอกไป

เต้ายองหมอลำเอวหวานคุณดูสิคะ
นี่ถ้าดูภาพนี้ดิฉันไม่รู้เลยนะว่าชุดก่อนหน้าที่เขาขึ้นเวที
เขาใส่ชุดอะไรเพราะว่าแบงค์ท่วมตัวไปแล้วนะคะ
จากวงระเบียบวาธศิลป์นั่นเองค่ะ
โด่งดังมาจากท่ากระเด้งหน้ากระเด้งหลัง
หลายคนยกฉายาให้ว่าเอวหวานเพราะว่ายิ้มหวานตลอดเลยนะฮะ

วันคล้ายวันเกิดเก้าธันวาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชม
น้องเต้ายองเนี่ยยิ้มหน้าบานเลยอุ้ยของขวัญอลังการคุณขานี่ต้อนรับวัยสิบเจ็ดเออเพิ่งสิบเจ็ดปีนะเหล่าแม่ยกทั้งในแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยพร้อมใจกันส่งพวงมาลัยน้ำใจแบบ
ของขวัญให้เต้ายองจำนวนก็เห็นตามภาพเลย
เบ็ดเสร็จจำนวนนะนับได้หวานเลยหนึ่งล้านสี่แสนบาทคักปะล่ะ ถ้าไม่รักไม่ ทำให้นะ โอ้ เป็นหลักล้านนะสมัย นี้ไม่ธรรมดานะคุณนะ
เห็นภาพอะไรท่วมท้นของเต้ายองแล้วต้องส่งชื่อของนักร้องลูกทุ่งมาสเข้ม
หนุ่มตรีชัยนรงค์เข้าร่วมแคมเปญนี้ด้วยอีกคนนะคุณนะ
ไปเมื่อวันเกิดเขาวันที่๒๙กันยายนที่ผ่านมา
หนุ่มตรีเขาฉลองวันเกิดแบบจุกเลยนะ
จุกที่ว่าก็คือจำนวนพวงมาลัยน้ำใจจ้า
อบให้เป็นของขวัญวันเกิดฉลองอายุครบสามสิบสี่ปี
ไหนจะรถมอเตอร์ไซค์รุ่นโปรดอีกต่างหากนะคะ
อวยพรวันคล้ายวันเกิดผ่านรถตุ๊กขี่ไปทั่วเมือง

เห็นความรักของแฟนคลับสายเปย์แบบนี้
ถ้าจะไปฝึกร้องเพลงลูกทุ่งหมอลำตอนนี้นี่ทัน
ไม่ทันค่ะพลอยเราติดตามผลงานเขากันดีกว่านะ

วันก่อนดิฉันได้ไปคุยกับเจ้าหน้าที่ธนาคาร

บอกว่าเวลาทำดอกไม้ให้กระซิบบอกที่ร้านด้วย

มันเข้าเครื่องนับธนบัตรไม่ได้
แม็กซ์เอางามพอแกะได้งับนับง่ายด้วยนะคะ